ปูไข่ลง
แล้วคงมีไข่เต็มท้อง
ว่ายไปตามลำคลองน้ำนอ
ลอยล่องคารา โอ้

กำลังมาหาเส้นทางเศรษฐีอยู่ครับตอนนี้
สัปดาห์ที่แล้วจะเอาเรือออกไปหาปูอลาสก้าซะหน่อย
โอ้โหลมแรงฝนตกหนักก็เลยต้องมาหาปูจักจันท
เขาบอกอยู่ตามโขดหินจะใกล้หน่อยปลอดภัยหน่อย
เพราะว่าตอนนี้ขึ้นลมก็ยังไม่ค่อยน่าเป็นใจ

ครั้งที่แล้วยังพอทำเนาแต่ว่าสัปดาห์หน้ามีโอกาสเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย
ที่สำคัญมีโอกาสที่จะกลายเป็นพายุเกิดขึ้น
ครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
อาทิตย์หน้าคาดการณ์ว่าจะเป็นพายุ
ซึ่งอาจจะไปถึงระดับโซนร้อนได้
ครั้งที่แล้วหมายถึงสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม
สัปดาห์ที่แล้วที่มีฝนตกหนักเนี่ย
สัปดาห์หน้ามีโอกาสเจออีกครั้งหนึ่ง

สัปดาห์หน้าครับสัปดาห์หน้าแต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ย ต่อไป
สัปดาห์นี้เนี่ยยังคงมีกระแสลมที่มาหล่อเลี้ยงในบริเวณดังกล่าว

ใครอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ที่เจอภัยครั้งที่แล้วสัปดาห์นี้เนี่ย
เตรียมเคลียร์พื้นที่ดีที่เจอกับเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
เพราะว่าต้องตื่นกันก่อนส่วนภาคอื่นเป็นยังไงได้รับผลกระทบแค่ไหน
เดี๋ยวมาตรวจสอบดูกันนะครับ
นี่คือภาพสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้สถานการณ์ฝนตอนนี้
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
เพราะว่าหลังจากนี้ยังคงมีโอกาสเจอฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ

ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับไล่ลงมา
จนถึงในบริเวณจังหวัดสงขลาทีเดียวนะครับ
เพราะว่ากระแสลมในบริเวณดังกล่าวยังคงแรงอยู่

ปัจจัยต่างที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง

กลุ่มฝนสีเขียวใหญ่เนี่ย
สังเกตว่ามีการเคลื่อนที่ผ่านภาคใต้
แล้วก็ต่อเนื่องด้วยเป็นกลุ่มฝนแนวยาวเลยนะครับ
ทีนี้ครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับนี่คือกระแสลมนะครับ
จะสังเกตว่ามีการเคลื่อนที่พาดผ่านในบริเวณตอนกลางประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ
ภาพเมื่อกี้จะสังเกตว่ากลุ่มฝนที่มีการเคลื่อนผ่านเนี่ยนะครับ
มีการเคลื่อนที่ผ่านต่อเนื่องตามกระแสลมนี้นะครับ
แล้วก็ตอนนี้มีกำลังแรงครับเพราะว่ามีการก่อตัวของพายุ
ซึ่งเป็นพายุที่พัฒนามาจากหย่อมฝนที่ผ่านเมืองไทยของเราไปสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ
ส่วนนี้เป็นกระแสลมที่อยู่ในบริเวณตอนบนของประเทศไทย

นี่คือสถานการณ์ฝนตลอดทั้งวันนี้ส่วนใหญ่ครับจะเน้นอยู่ในบริเวณปีกตะวันออก
ขออภัยนะครับปีกตะวันตกคือฝั่งที่ติดกับพม่าของประเทศไทยซะส่วนใหญ่นะครับ
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงไปต้นไปก็จะเริ่มมีการก่อตัวหนาขึ้น
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้ต้องระวังเป็นพิเศษ
อีสานท้องฟ้ายังคงปลอดโปร่งนะครับเพราะว่ามีอากาศหนาวลมเย็นเข้ามาหล่อเลี้ยง
ดูดกลืนความชื้นออกไปนะครับดังนั้นอีสานตอนบนฝนหายไปค่อนข้างเยอะนะครับ
ก็มีอยู่บริเวณทางตอนล่างบางพื้นที่นะครับตลอดสัปดาห์นี้อากาศหนาวลมเย็นจะค่อยๆออกไปจากเมืองไทยของเรานะครับ
กลับมาใหม่ในช่วงสัปดาห์หน้าพร้อมกับพายุเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพต่อไปนะครับ
นี่คือการก่อตัวของพายุที่เราน่าจับตานะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงวันจันทร์
จะสังเกตว่าขนาดค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนจากปัจจัยนี้เองน่าจับตามอง
เพราะว่า ถือว่าเป็นพายุที่ค่อนข้างที่จะมีกำลังแรง นะครับแล้วก็เคลื่อนที่ในทะเลค่ะ ครับ
เพราะว่ามีอากาศเย็นเข้ามากันไว้ไม่ให้ขึ้นหมกซะดีนะครับ
ดังนั้นใครที่จะใช้ชีวิตดังกล่าวเดินทางวางแผนเดินทางไปบริเวณดังกล่าวก็ติดตามเดี๋ยวเราก็เกาะติดอย่างต่อเนื่องว่ามีแนวโน้มเป็นอย่างไร
เดี๋ยวตอนนี้รอตั้งนานเดี๋ยวไปรอต่อปูออกมาหรือยังเนี่ยโอ้โห